ส่วนในช่วงนี้เราจะไปติดตามในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของสนามบิน
ได้เห็นปัญหาความแออัดของสองสนามบินหลัก
ไม่ว่าจะเป็นดอนเมืองหรือว่าสุวรรณภูมิ
แต่ว่าในอีกห้าปีครับเราจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
เพราะจะมีโครงการทุ่มงบประมาณประมาณกว่าแสนล้านบาท
เพื่อที่จะมีการพัฒนาปรับปรุงสนามบิน
เพื่อให้ก้าวทันต่อความต้องการ
การใช้สนามบินทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณขวัญโมชาครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนเที่ยวบินรวมกว่า แปดแสน เที่ยวบินต่อปี
ปีนี้คาดว่าจำนวนเที่ยวบินจะเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่ง ล้านเที่ยวบิน
และคาดการณ์ว่าในช่วง สามถึงห้า ปีหลังจากนี้
จะทะลุไปถึงหนึ่งล้านห้าแสนเที่ยวบิน
ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะได้เห็นสนามบินดอนเมือง
พัฒนาขีดความสามารถระยะที่สาม
รองรับผู้โดยสารต่อปีเพิ่มเป็น สี่สิบ ล้านคน จากเดิม สามสิบ ล้านคน
แผนพัฒนาดอนเมืองระยะที่สามแบ่งออกเป็นสองระยะ
ระยะแรกวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ก่อสร้างหลุมจอดอากาศยานเพิ่ม สี่สิบเจ็ด หลุมจอด
จากเดิม หนึ่งร้อยหนึ่ง หลุมจอด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หลุมจอด
ปรับปรุงอาคารด้านทิศใต้ให้เป็นจังชั่นเทอร์มินัล
รองรับรถไฟฟ้าสายสีแดงและรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
ปรับปรุงอาคารผู้โดยสารหลังที่หนึ่งหรืออาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ
และปรับปรุงอาคารเทียบเครื่องบินหมายเลขหก

รองรับรถยนต์เพิ่มเป็น สามพัน คัน
ส่วนระยะที่สองวงเงินประมาณ แปดพัน ล้านบาท
ก่อสร้างระบบขนส่งสาธารณะ หรือรถไฟฟ้าเชื่อมต่อภายในสนามบิน
ก่อสร้างลานจอดรถระยะยาวเป็นหนึ่งหมื่นคัน
และปรับปรุงอาคารสำนักงานสายการบิน
รวมวงเงินการพัฒนาสนามบินดอนเมืองระยะที่สาม

คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดภายในปี สองพัน
ห่างออกมาประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ก็จะเห็นการพัฒนาครั้งใหญ่เช่นกันครับ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาระยะที่สอง
วงเงินรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทครับ
จะมีการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบิน

พร้อมลานจอดอากาศยานประชิดอาคาร ยี่สิบแปด หลุมจอด
และก่อสร้างส่วนเชื่อมต่ออุโมงด้านทิศใต้

มายังอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง
และก่อสร้างส่วนขยายอาคารผู้โดยสาร

สำหรับรองรับผู้โดยสารระหว่างประเทศ
บนพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
อกจากนี้จะมีการก่อสร้างรันเวย์ที่๓

ทั้งหมดจะเพิ่มขีดความสามารถให้สนามบินสุวรรณภูมิ
รองรับผู้โดยสารจากเดิม สี่สิบห้า ล้านคน
เป็น เก้าสิบ ล้านคนต่อปี

อยู่ระหว่างพัฒนาให้เป็นสนามบินพาณิชย์แห่งที่สาม
รองรับการท่องเที่ยวในภาคตะวันออก
และลดความแออัดของสนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งจากเดิมรองรับผู้โดยสารได้ที่ แปดแสน คนต่อปี
ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
จะรองรับผู้โดยสารเพิ่มเป็น สาม ล้านคนต่อปีครับ
โดยอยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร
หลังที่สองพื้นที่ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร
พร้อมทางขับและลานจอดอากาศยานพื้นที่ สามหมื่น ตารางเมตร
และก่อสร้างหลุมจอดเพิ่มสามหลุมจอด
จากเดิม สี่สิบเก้า หลุมจอด รวมเป็น ห้าสิบสอง หลุมจอด
พร้อมสะพานเทียบเครื่องบินอีกสองสะพาน